นอกจากนี้นะคะยังต้องไปติดตามความพร้อมของนักเตะทีมชาติไทยกันด้วยค่ะ
เพราะว่าเกมเย็นวันนี้นะคะทีมชาติไทยก็เตรียมที่จะโลเทชั่นนักเตะ
แถลงข่าวความพร้อมก่อนแมทฟุตบอลอุ่นเครื่อง
โดยอภิษฎไข่แก้วก็มองว่าเป็นโอกาสที่ดีนะคะ
ที่นักเตะช้างศึกจะได้รับฝีเท้ากับเกาหลีใต้
ซึ่งถือว่าเป็นทีมแถวหน้าของเอเชียค่ะ
ขณะที่เกริกฤทธวีการแนวรุก
ทีมชาติไทยก็เชื่อนะคะว่าจะเป็นเกมที่สนุก
และเป็นบทพิสูจน์ด้วยค่ะว่าทีมชาติไทย
จะอยู่ในระดับไหนของทวีป
ด้านอูลิสติลิเกกุญซือเกาหลีใต้ชาวเยอรมันก็บอกนะคะว่า
รู้สึกดีใจที่ได้มีโอกาสมาเล่นที่ประเทศไทย
ตามคำเชิญของสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
ทำให้ลูกทีมก็มีโปรแกรมแข่งขันแทนทีม
แทนที่จะแข่งกับคูเวทนะคะที่ถูกยกเลิกแมชไป
ขณะเดียวกันเกมนี้ซีเลเก้ก็ยืนยันว่าเล่นอย่างเต็มที่แน่นอน
และจะส่งผู้เล่นชุดที่ดีที่สุดลงดวนกับทีมชาติไทยค่ะ

ก็มีการถ่ายท่อสดกลับไปยังที่เกาหลีใต้ด้วย
โอกาสนี้ค่ะอียองเปียวอดีตแบ็คซ้ายทีมชาติเกาหลีใต้

ก็บอกว่าทีมชาติไทยเป็นทีมที่มีพัฒนาการที่ดีขึ้นมาก

ไม่ใช่งานง่ายของเกาหลีใต้อย่างแน่นอนค่ะ
ด้านความพร้อมของเกาหลีใต้นะคะ
เมื่อวานนี้ตอนเย็นค่ะก็ได้ลงฝึกซ้อมที่สนามสุพัชลาศัย

แล้วก็จีดองวอนกองกลางจากอัลสบัวค่ะ
ซึ่งการซ้อมก็เน้นเรื่องการฟื้นฟูสภาพร่างกาย

รอบคัดเลือกโซนเอเชียมาได้แค่สามวันเท่านั้นนะคะ
ก็เป็นเกมที่ชนะเลบอลนันไปหนึ่งประตูต่อศูนย์
แล้วก็ต่อด้วยแท็กติกในเกมที่จะพบกับทีมชาติไทยค่ะ

ก็แข่งขันวันนี้สนามสุพัชลาศัยนะคะ

แล้วก็คิกออฟ สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที
ซึ่งแฟนกีฬาที่พลาดตัวเข้าชมเกมการแข่งขัน
จากติดตามผ่านไทยรัฐทีวีแล้วก็สามารถ

ที่หน้าสนามสุพัชลาศัยค่ะ
เริ่มกันตั้งแต่เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาเป็นต้นไปเลยค่ะ

แฟนบอลก็ไปรวมตัวเชียร์นะคะ
ตรงข้ามอุทยานมังกรสวรรค์ด้วยค่ะ